แต่ละคนมีคดีแตกต่างกันไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักทรัพย์ทำร้ายร่างกายและยาเสพติด
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในเรือนจำ
ตัดเหล็กแล้วก็มุดออกมาแบบนี้
เรือนจำนี้เป็นเรือนจำชั่วคราวทุ่งน้อย
มณฑนทหารบกที่สิบเอ็ดตำบลทุ่งน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ
เกิดขึ้นช่วงตีสองที่ผ่านมา
ตำรวจสพสามควายเผือกค่ะ
รับแจ้งเหตุมีผู้ต้องขังหลบหนีออกจากเรือนจำ

เจ้าหน้าที่เรือนจำแจ้งว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นผู้ต้องขังใหม่
คดีเนี่ยเกี่ยวกับทำร้ายร่างกายยาเสพติดและลักทรัพย์อยู่ระหว่างการกักตัว
เพื่อดูว่ามีโควิดสิบเก้าหรือไม่นะคะ
แล้วก็จะถูกส่งเข้าห้องขังช่วงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
จากการตรวจสอบพบว่าทั้งเก้าคนใช้ใบเลื่อยตัดเหล็ก
ตัดลูกกรงห้องขังเรือนนอน ให้เป็นหนึ่งช่องเท่านั้นนะ

ทีละคนนะคะพยายามจริง
และหลังจากนั้นนะคะเอาเสื้อที่ตัวเองใส่
คือถ้าใส่เสื้อเป็นผู้ต้องขังเดินออกไปข้างนอก
คนก็รู้แน่นอนถอดเสื้อออกแบบนี้
แล้วก็วางพาดไว้กับกำแพงรั้วของเรือนจำ
แต่บางคนก็บอกว่าหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะปีนออกมาแล้วมันเกี่ยว
แต่หลุดหมดทุกคนเลยเหรอคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ
เอาต่อมาเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้สองคนนะคะ
ชื่อว่านายเอกราชความผิดยาเสพติด
และนายนัฐกรอายุ ยี่สิบสี่ ปีความผิดฐานลักทรัพย์

พอเขาปีนออกมาได้แล้วเขาลักษณะก็คือเดินเกาะกลุ่มกันไปนะคะ
ตำรวจสอบปากคำสองคนที่ควบคุมตัวได้

เขายอมรับว่าสาเหตุที่หนีเพราะ
มีรุ่นพี่ซึ่งเป็นนักโทษมาบอกว่า
ตัวเองมีคดีเก่าหากติดคุกโดนอย่างน้อยห้าถึงหกปี
รุ่นพี่ก็เลยชักชวนแหกคุกกันไหม
วางแผนกันมาสองสัปดาห์ค่ะ
โดยมีคนชื่อแจ็คเป็นหัวโจก
เอาใบเลื่อยเข้าไปตัดเหล็กตั้งแต่ช่วงเย็นหลังพักทานข้าว
แล้วเสร็จเกือบตีหนึ่งก็เลยพากันหลบหนีออกมานะคะ
หากใครไม่หนีจะถูกทำร้าย
เขาบอกว่ากลัวกลัวจะถูกทำร้าย
ตกกระดายพลอยจนหนีกันมาด้วยค่ะ
หลังจากที่เดินออกมาแล้วนะคะก็มีการแยกย้ายหนีกันไป
แต่หลังจากที่หนีไปได้สิบกิโลเมตรเขาบอกว่า
เพิ่งคิดได้ว่าคดีของตัวเองเอ้ามันโทษเล็กน้อยนี่

ก็เลยโทรศัพท์กลับไป บอกขอมอบตัว ค่ะ อ๋อ
ส่วนนักโทษคนที่เหลือนะคะเขาให้ข้อมูลบอกว่า
แต่ละคนไปที่อำเภอดอนตูมอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
บางคนหนีไปสุพรรณบุรีบางคนหนีไปสุรินไปพิจิตร

พลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์รอดมารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่เจ็ด
ก็สั่งให้เจ้าหน้าที่เร่งให้ตำรวจในท้องที่
ติดตามตัวผู้ต้องขังอีกเจ็ดคน
ที่อยู่ระหว่างการหลบหนีมาดำเนินคดี
คาดว่าวันนี้นะคะจะจับกลุ่มตัวได้ทั้งหมดค่ะ